ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะก็ สถานการณ์มันร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมถ้าได้ชมรายการรถปลดทุกข์ก็จะเห็นว่าก็มีการออกมาร้องกันนะคะว่าอยากหาทางออกอยากขอความเห็นใจวันนี้สถานการณ์ก็ จะเรียกว่าพุพองก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เอาจากที่ผู้ค้าซึ่งมาร่วมรายการกับเราเนี่ยนะคะจากหลายๆจุดโดยเฉพาะจุดกลางเมืองหลายๆจุดเนี่ยส่งบางส่วนไปรวมตัวกันที่สยาม
แควร์ ก็ค่อนข้างร้อนแรงนะคะ
แต่ว่าอาจจะยากที่จะทิ้งพื้นที่มานะคะ
แต่อีกสองท่านเป็นตัวแทนจากพื้นที่ใกล้เคียงกัน

แล้วก็ต่อเนื่องที่หน้าแถวประตูน้ำด้วย

แล้วถ้าต่อสายได้ไม่วุ่นวายเกินไป
เขาเรียกกันป้าอ้วนจริงยังไม่แก่เท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชม
คุณสิรินพรวงฉลาดอีกหนึ่งท่าน
ตัวแทน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณจอมขวัญค่ะ
แทนที่ประตูน้ำนะคะคุณมะลิทิพย์วัดค่ะ
ก็จะมาบอกได้ว่าเอาอย่างนี้

เพราะจากการที่ผู้ค้าสื่อสารกันเนี่ย

แต่รู้สึกวุ่นพอสมควรนะคะ

คือว่ากันสั้น

มันอยู่ในแผนของกรทมอยู่แล้ว
มันจะไปเสร็จสิ้นก็คือประมาณปีหน้า

ที่อื่นโดนมาก่อนหลายระลอก

ป้าอ้วนจนถึงตอนนี้เอายังไง

ยื่นยื่นระยะเวลาให้หน่อยอะ
ปุ๊บปั๊บเขามาบอกเราว่ายกเลิกเอาป้ายมาติด อืม
อ้าวตายละสินค้าเรา
ยังไม่หมดเลยยังเหลือใช่เหลือเยอะจริงอยู่
แล้วเราจะทำยังไงไม่ใช่มีป้าคนเดียว

แม่ค้าทุกคนใช่ไหม
สินค้าอะไรที่ยังมีเหลืออยู่อีกเยอะ

ถ้าเขาบอกล่วงหน้าไว้ ก็โอเคเราจะไม่สต็อกสินค้า อืม
เดี๋ยวนะสิ่งที่ขอเนี่ยตอนนี้คือขอยืดระยะเวลา

พ่อค้าแม่ค้าที่เซ็นทรัลเวิลด์

ที่ป้าอ้วนจะมานี่เขาบอกไปยื่นระยะเวลาให้หน่อยขอท่าน
ถามคำถามแรกใหม่นะ ยอมย้ายไหม แต่ ยอม ป้าอ้วน
จะขอขายอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นป้าอ้วนจะย้ายไปจริงอยู่
ทุกคนก็ออกความเห็นกัน ที่ขอยืดระยะเวลาเนี่ยเอาแค่ไหน
เราคุยกันนะวันนี้นะวันที่ห้าตุลานี้นะ ป้าอ้วนขอระยะเวลาเขา
ให้ถึงเดือนกุมภาได้ไหม กุมภาปีหกศูนย์ กุมภาไหน
กุมภาปีหน้า อีกไม่กี่เดือนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้
อันนี้ที่มาพูดเนี่ยถามเพื่อนยัง ทุกคนออกความเห็นกันขอยื่นระยะเวลา
ขอถึงวันที่เท่าไหร่ของปลายต้นหรือปลายต้นหรือปลาย กุมภา
ปลายกุมภา อ่านับไปตั้งแต่เดือนเดือนถ้าสมมุติว่า
ตุลา ขายตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา ขอแค่นี้เหรอ
ขอแค่นี้พอ เอาง่าย เอ้ยดูง่ายนี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามอีกที
ถามเพื่อนแล้วนะ ทุกคนที่จริงนะเขาจะให้ป้ามาขอระยะ
เวลาป้ายังคิดว่าโอ้ถ้าสองเดือนมันไม่ใช่
สิ้นปีมันไม่ใช่นะ ขอแค่นี้เอง ขอเท่านี้ขอห้าห้าเดือน
แล้วจะย้ายไปหาที่ขายใหม่หมด อุ้ยถ้ามันง่ายอย่างนี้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
ป้าขอแค่นี้ ป้าจะพากันไปหมดไปหาพื้นที่ขาย อ่า เอา
อันนี้เหมือนจบแล้วนะเดี๋ยวมาใหม่นะ อ่ามาทางคุณมะลิค่ะ จ้า
คุณมะลิโอ้ทางนี้เขาดูง่ายนะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ของเรายังไง
ทุกที่ทุกที่ได้รับปากกับกรทมว่าจะย้าย
ถ้าพื้นที่ในที่ที่นั้นรองรับผู้ค้าเพียงพอและเสร็จสิ้น
อันนี้คือข้อตกลงของประตูน้ำนะคะ อืม
ผู้ค้าประตูน้ำไม่เคยดื้อทุกครั้งที่เข้าไปพบผู้ใหญ่
ผู้ค้าประตูน้ำจะบอกว่าเรายอมเรายินดีแต่คุณหาพื้นที่ค้าขายให้เราหน่อยได้ไหม
ซึ่งไม่ใช่เขาไม่หานะ ค่ะ อะ โอเค ค่ะ อันนี้คือพื้นที่ที่หนึ่งนะคะ
ที่เขาหาไว้ ค่ะพื้นที่ที่หนึ่งที่เขาหาไว้นะคะ ดิฉันถือให้
อันนี้คือซอยหัสดินทุกวันนี้มี ซอยหัสดินอยู่ตรงไหนคะ
ซอยหัสดินอยู่ตรงข้ามตลาดเฉลิมโลกแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรราชปารภขาเข้า
อืมเอางี้ถ้าเทียบจากที่เดิมที่เราขายเดินไปกี่ร้อยเมตร
ไม่กี่ร้อยเมตรค่ะแต่พื้นที่มันเป็นอย่างนี้

มันเป็นมุมอับแล้วมันก็เป็นซอยอย่างนี้เป็นตึกล้างว่างเนี่ยค่ะ
มันเป็นซอยเข้าไปเข้าจากถนนใหญ่ไปไหม
เขาจากถนนใหญ่ไปจริงค่ะแต่ตรงนี้มันเป็นซอยตันนะคะ
ตรงนี้มันเป็นตึกล้างค่ะค่ะสองฝั่งเนี่ยเนี่ย
ขนาบด้วยตึกร้าง ใช่ขนาบด้วยตึกร้างแล้วที่ตรงเนี้ยอ่า
ทางกรทมได้บอกว่าเจ้าของที่เขาใช้พื้นที่ฟรีนะคะ
แต่ผู้ค้าได้ไป ทราบมาว่าพื้นที่เนี้ยเจ้าของพื้นที่เขาอะ
ให้ใช้พื้นที่จริงแต่เขาเช่าช่วงมาอีกทีนึงนะคะ
เอาคนที่บอกให้ฟรีเช่าช่วงมา ใช่ค่ะเขาเช่าช่วงมาอีกที่หนึ่ง
สิ่งที่กลัวก็คือว่าเดี๋ยวอยู่จะเก็บตังค์
อยู่ๆจะเก็บตังค์นั้นไม่กลัว คือคือกลัวเข้าไปแล้วมันค้าขายได้ไม่จริง แต่
เข้าไปแล้วมันค้าขายได้ไม่จริง คือถ้าสมมุติเป็นประตูน้ำเนี่ยเขาให้ย้ายเข้าไปในซอยหัสดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาให้ขายเข้า ที่เดียวเลยเหรอ?
ตรงมักกะสัน อ่า ค่ะตรง มักกะสันแอร์พอร์ตลิงก์อ่า
อันนี้ยังไงคะไม่ชอบเพราะอะไร?
อันนี้คือตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ
รถไฟอย่างเดียวรถไฟฟ้า ตรงนี้คือทางที่คนไปต่อรถ
นะคะ คุณจอมขวัญเข้าใจนะคะเนี่ยค่ะ
พื้นที่ตรงนี้คือเราที่ข้างในเนี่ย
ไม่มีรถเมย์ผ่านไม่มีอะไรผ่านเลยค่ะ
อันนี้คือพื้นที่ที่เขาจะให้เราไปค้าขาย
แต่อันนี้คือสถานีรถไฟที่คนไปต่อรถ
คนก็จะเดินผ่านมุ่งหน้าไปต่อรถอย่างเดียวค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่สิ่ง ก็คนก็เดินผ่านเยอะไม่ใช่เหรอคะ
คนไม่ได้เดินผ่านตรงที่เราขายของนะคะคุณจอมขวั

คือคนมุ่งหน้าไปข้างหน้าไม่ได้มุ่งหน้าไปข้างหลังค่ะคุณจอมขวัญ
คือเท่ากับว่าเราหันหลังให้ที่ที่คนเดิน

ไม่แต่ถ้าเขาโปรโมทล่ะเดี๋ยวฉันลองถามแทน
คือถ้าเขาให้คุณย้ายไปเขาต้องช่วยโปรโมทสิว่า

ดิฉันเชื่อว่าณชั่วโมงนี้เศรษฐกิจไม่โอเค

มันไม่มีใครเข้าไปหรอกเพราะมันไม่ใช่แหล่งช้อปปิ้ง
ประตูน้ำเป็นพื้นที่ที่
คนมาช้อปปิ้งแล้วตั้งใจมาซื้อของ
เพราะฉะนั้นซอยหัสดินเมื่อกี้คิดว่า

อันนี้คนไม่ค่อยผ่านเผลอไม่รู้

ไหนเราไม่ชอบเพราะอะไรตลาดสิรินาพลาซ่า
ตอนนี้ไม่มีอยู่จริงแล้วนะคะเพราะเจ้าของที่เขาเอาพื้นที่คืน
เพื่อไปทำตลาดนีออนค่ะ

อยู่ตรงน่าจะซอย๒๓

ใกล้ใกล้ ค่ะใกล้ๆแต่ตอนนี้ไม่มีอยู่จริงแล้วนะคะ

อันนั้นที่ฉันปิดเร็วเลยนะ อันนี้ไม่เอา ค่ะปิดเลยค่ะปิดเลย
อันไหนอีกคะข้อเสนอ เพชรบุรียี่สิบสาม อันนี้ที่เดียวกันหรือเปล่า อันนี้เพชรบุรียี่สิบสามค่ะ ค่ะ เอ่อ

ค่ะเพชรบุรียี่สิบ สาม ค่ะเป็นเป็นหน้าโรงเจค่ะเป็นหน้าโรงเจโรงเจเนี่ยเขาจะมีงาน เอาอันนี้ดูเป็นชุมชนที่ออก

เขาจัดงานเป็นอาทิตย์เราต้องหยุดขายของเป็นอาทิตย์เหรอคะ

คือเขาจะให้ขายต่อเมื่อเขาไม่ได้จัดงานเหรอ?
ใช่ ค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเขา อันนี้ข้อ ตกลงเหรอ

กรุงทองพาซ่าสองเอาไหม เอา นี่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเวลาเปิดทำการนะคะถามว่ามีคนไหมคะ
คนที่อยู่ในนี้สามอาทิตย์ขายของไม่ได้เลย
คุณมะลิโทษนะคะตั้งใจไปถ่ายตอนที่มันดู
ไม่ไม่ค่ะคุณจอมขวัญไปนั่งดูได้ค่ะ
ไปนั่งดูเลยไปสำรวจได้ แต่นี่มันเป็นแผงแบบชัดเจนนะ
ใช่ค่ะไปนั่งดูเลยไปสำรวจได้
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเนี่ยสี่ห้าที่ที่บอกมาที่เขาเสนอ
อันนี้ส่วนของประตูน้ำก่อนนะป้าอ้วนประตูน้ำไม่เอาเลยเหรอ?ค่ะ
มันค้าขายไม่ได้จริงเราได้ทำการสำรวจแล้ว

คือถ้าสมมุติได้ต่อสายกรทมดิฉันไม่ต้องถามแบบนี้นะ
อันนี้เขาชัดเจนชัดเจนนะชัดเจนนะป้าอ้วนบอกว่า
สิ้นกุมภาเดี๋ยวไปแต่เรายังไม่ได้คุยเรื่องพื้นที่นะ
ว่าจะไปตรงไหนแล้วเราแน่ใจหรือเปล่าเดี๋ยวมานะ อันนี้ไม่ไปเหรอคะ?
คือข้อเสนอคือไม่ไปหรือไปแต่ขอเวลา ไปค่ะแต่ขอเวลา
คุยกับเพื่อนยังว่าขอแค่ไหน อ๋ออันนี้คือ
เรายังไม่ได้ตกลงกันนะคะว่าขอแค่ไหนแต่ถ้าสมมุติว่า
เราให้คุณอยู่เท่านี้นะแล้วเราไม่มีที่ให้คุณนะ
มาทำค่ะ มาทำเลย เราต้องการความชัดเจนค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณอยู่ไปให้สิบห้าวันให้สามวันให้เจ็ดวัน
แล้วคนขายของสต๊อกของใส่ปีใหม่ ตอนนี้ไม่มีที่ขายของเอาไปที่ไหนคะ
ไปขายซอยหัสดินจะขายได้ไหมคะ นักข่าวที่ลงพื้นที่ตอนเย็น
เขาบอกอันเนี้ยซอยหนูดิ้นตาย นักข่าวนะคะเป็นคนพูดเนี่ย
คำตอบของคุณมะลิคือว่า ให้มาคุยกันว่าทางนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอระยะเวลาว่าเท่าไหร่
แต่ให้มาคุยกันก่อนอย่างนี้เหรอ โดยระยะเวลา ระยะเวลาที่เราจะเสนอกทม. ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับพื้นที่ใหม่ที่เขาเลือกให้หรือเปล่าหรืออยู่กับพื้นที่ที่เราเลือกแล้วกรทมไปจัดการ
เงื่อนไขคืออะไรคะ อ่าอันนี้ถ้าพูดถ้าพูดตรงๆจริงๆตรงนี้เลยนะ
เอาเลย อ่าก็คือผู้ค้าทั้งหมดอะต้องการจะขายอยู่ในที่เดิม
แล้วต้องการพัฒนาร่วมกับกทม ผู้ค้าทั้งหมดของประตูน้ำ อ่า
ต้องการจะขายอยู่ในที่เดิม แล้วพัฒนาพื้นที่ร่วมกับกทม.
อันนี้คือใจผู้ค้า ขอแค่นี้ก่อน ที่จะพัฒนาร่วมกัน เดี๋ยวมา ใช่
เพราะเท่ากับคำตอบของคุณมะลิกับดิฉันก็คือว่าไม่ไป
ดิฉันเอาง่ายนะ เท่ากับไม่ไปแต่เดี๋ยวมาพัฒนาร่วมกันเดี๋ยวมาถาม อืม อืม
อ้วนอันนี้เขาโอ้โหข้อเสนอเขาแข็งกว่านะ
ไม่เป็นไร เพราะว่าอะไร นี่เซ็นทรัลเวิลด์ของเรานี่ที่อ่า
ของเขาเป็นจุดผ่อนผัน ส่วนของไปอ้วนเป็นจุดทบทวน อ่า อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าทางเขตกทมจะให้ป้าอ้วนไปขายใต้ทางด่วนพระรามหก
วงพระราม จุดนั้น พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเขาบอกว่าเขาไม่ไป อ่า
ไปหาที่อื่นขายดีกว่า อืม แต่เขามีไว้ให้ไม่ลองก่อนเหรอ?
ไม่ป้าอ้วนเคยประชุมที่เขตแล้วป้าอ้วนเคยว่าต่อหน้า ผู้ช่วยอะไร
หมามันยังไม่วิ่งเลยอ้วนพูดอย่างนี้เลย อ่า
เอาอย่างนี้เขาก็หัวเราะป้าอ้วนกันเฮกัน เราเสนอไปไหมว่าเราอยากได้ที่ไหน
ให้กรทมไปจัดการหาให้ เอาที่ไหนเคยพูด วันนั้นบอกว่า
หาที่มันดีๆได้ไหมแล้วเพราะว่า ไอ้ที่ดีมันที่ไหน
ที่ไหนมันจะดีกว่าหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ล่ะ เออใช่ถ้าอย่างนี้เขาไม่ขาย
เพราะว่าเคยเคยเคยไปพูดกับเขาว่า ขอขายอยู่จุดนี้เขาบอกไม่ได้
เขาไม่ได้มีคำสั่งคำสั่งอยู่จากผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่ไง จุดนี้อะ อืม
เอางี้ป้าอ้วนเสนอซิที่เราบอกว่าขอถึงสิ้นกุมภา
เราจะต่างคนต่างไปหา เอง หรือว่า เอา เขาไปจริงๆเขาไปกัน
ต่างคนต่างหาเองเหรอ ไม่ให้ก็ จ้า ไปไปไปไปเขตไปหาให้เราอะ
ก็ให้เขาก็อ้างกับพงพระรามอยู่ตรงนั้นน่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
คือถ้าสมมุติถ้าสมมุติที่สยามไม่วุ่นเกินไปเราต่อสายสยามเข้ามา
แต่ถ้าไม่เดี๋ยวขอลองถามแทนเพื่อนแถวสยามหน่อยนะคะ เพราะว่า ประสานงานกันพอสมควร อ่าโอเค
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไม่สายใดก็สายหนึ่ง
พยายามเอาเข้ามาให้ได้สักครู่ค่ะ
คุยกับตัวแทนของผู้ค้าที่สยามสแควร์นะคะ คุณพีรศักดิ์พิพัฒน์กุลค่ะ
คุณพีรศักดิ์สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณพีรศักดิ์เห็นบอกว่าตอนนี้สยาม
คนเยอะตอนนี้นี่คือคลี่คลายกันหรือยังคะ
หรือยังอัดแน่นกันอยู่คะเนี่ยอ่าตอนนี้คลี่คลายกันแล้วครับ
สถานการณ์คลี่คลายหมดแล้วครับผู้ค้ากลับบ้านกันหมดแล้วครับ
ได้คุยกับตัวแทนของกรทมใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ครับตัวแทนของกรทมมาแล้วก็นัดคุยที่เขตปฐุมวันนะครับ
พรุ่งนี้สิบโมงส่งตัวแทนของของผู้ค้าไปสิบท่านครับ
อ่าวันวันนี้ที่คุยกันเนี่ยคือคุยเพื่อนัดพรุ่งนี้สิบโมงที่เขตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าที่ฉันถามแบบถามแทนคนที่รอดูข่าวนะ
คุณพีรศักดิ์ กรุณาเสียงดังนิดนึงครับ
พอดีผมได้ยินไม่ชัดเลยฮะ ค่ะผู้ค้าที่สยามเนี่ยยอมย้ายไหมคะ
ผู้ค้าเบื้องต้นเนี่ยฮะยอมย้ายก็ต่อเมื่อมีที่รองรับครับ
โดยขอกรทมไปว่าให้เขาหาที่ให้หรือขอเวลาเดี๋ยวเราหาที่เอง
เอาแบบไหนคะ ให้กรทมหาที่ให้ อ่า อ่า
ขอยืดเวลาในช่วงที่ยังไม่มีที่รองรับเนี่ยฮะ
ประเด็นมีแค่นี้ครับคือไม่ได้ว่าดื้อไม่ยอมย้ายนะครับ
คือขอขอให้กรทมมีพื้นที่รองรับสำหรับพวกเราอะครับ
ที่บอกว่าหาที่ให้เนี่ยกำหนดไว้ไหมคะว่าอยากย้ายไปอยู่ที่ไหน
กรทมไปคุยให้หรือจะต่างคนต่างหาเองคะ
คือทำเลเนี่ยครับ ตามความเหมาะสมก็คือต้อง
ต้องอยู่ได้ด้วยต้องขายได้ด้วยนะฮะ อ่า
อ่าไม่ใช่คือที่ที่เขาเตรียมไว้ให้ตอนแรกนะฮะ
ที่เขาบอกว่าเขาเตรียมไว้ให้ตรงใต้ทางด่วนพงพระราม
ค่ะ ไม่เอาเหมือนกันใช่ไหม ตรงนั้นไม่เอาครับ
ค้าโดยส่วนใหญ่ไม่เอาครับ คุณพีรศักดิ์ได้คุยกันหรือยังว่า
ทุกคนเนี่ยจะย้ายแบบย้ายไปด้วยกันหมดเลยหรือแล้วแต่ว่าเอ้ย
ใครจะไปตรงไหนกรทมไปคุยให้แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุด
หรือจะไปไปด้วยกันหมดเอายังไงคะ ยังไม่ได้คุยครับ
เพราะว่าไม่มีพื้นที่ที่เป็นรูปธรรมครับ
ยังไม่ได้คุยในกลุ่มตัวแทนของพ่อค้าแม่ค้ายังไม่ได้คุยกัน
ยังไม่ตกผลึกเพราะว่าที่กรทมบอกว่าจะเตรียมให้ยังไม่มีฮะ
ก็เลยก็เลยยังไม่ได้เตรียมยังไม่ได้คุยกัน คุณพีรศักดิ์
ประเด็นประเด็นที่เราคุยกันเนี่ยคือขอยืดเวลาไปก่อน

ก็จนกว่ากรทมจะมีที่รองรับครับ
คือป้าอ้วนเนี่ยหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะป้าอ้วนบอกว่าคุยกับเพื่อนแล้วนะ
อ้วนอยู่แค่สิ้นเดือนกุมภาหน้าที่จะถึงเนี่ยนะอ่า
ทางคุณมะลิค่ะประตูน้ำบอกว่า
ประตูน้ำเนี่ยขอคุยก่อนยินดีแต่ขอคุยกันก่อนให้ชัดนะ
เหมือนกับที่คุณพีรศักดิ์บอกเลย
คำถามของดิฉันคือว่าถ้ากรทมบอกว่าหาแล้ว
คุณไม่ไปเองแล้วจะให้เขาทำยังไง
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับว่าทำเลที่เขาหาให้เนี่ยมันโอเคไหมฮะ
คือผู้ค้าเขาเขาไม่โอเคที่จะไปปล่อยเขาอยู่ใต้ทางด่วน
ซึ่งไม่มีรถสัญจรผ่าน ไม่มีกลุ่มลูกค้าไม่มี marketing ให้เขา
คุณพีรศักดิ์เล็งไว้ไหมคะว่าอยากได้แค่ไหน
คือมันมีเห็นเป็นรูปธรรมไหมเอาล่ะคือที่บอกว่าทำเลมันต้องขายได้เนี่ย
แต่ในใจเรามีไหมว่าเราอยากย้ายไปตรงไหนที่มันน่าจะเป็นไปได้นะคะ
ยาก อืมพื้นที่ที่น่าจะเป็นไปได้นะฮะ มันก็ยากนะครับ ค่ะ
ถ้าผมเป็นกรทม ตรงนี้มันค่อนข้างยากครับ เออนั่นน่ะสิ
เพราะว่ากลุ่มกลุ่มผู้ค้ามันมันมันเยอะพอสมควรนะฮะ อ่า ใช่ตรงนี้
ตรงนี้ควรจะต้องเป็นทางกรทมไปทำการบ้านให้พวกเรา
แล้วก็เอาเสนอที่มาแล้วก็ให้ให้เข้าที่ประชุมให้
ให้ทางผู้ค้า ผมตัดสินใจแทนคนหมู่มากไม่ได้ฮะ
คุณคุณพีรศักดิ์ฉันถามแบบนี้อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
ถามแทนคนที่ตามข่าวและบางคนก็ไม่ได้เห็นด้วย
ที่แผงค้าขวางทางเดินนะเรียนถามแบบนี้ว่า
จริงเนี่ยกรทมหาไว้ให้คุณไม่เอาเอง
และจริงคุณก็อยู่บนทางเท้าสาธารณะกีดขวางเขาไม่ได้ด้วย

ถ้ามีคนตามข่าวแล้วถามคำถามแบบนี้ไปที่ผู้ค้าล่ะคะ
ครับคือตามตามข่าวมันเป็นอย่างนั้นนะฮะ
แต่ว่ากรทมยังไม่ได้เต็มที่นะฮะ

ซึ่งผู้ค้าในเขตปฐุมวันมีทั้งหมดเจ็ดจุดเจ็ดถึงเก้าจุดนะฮะ

มันไม่พอปัญหามันคือมันไม่พอหนึ่งสองไอ้
ที่ที่บอกว่าเตรียมเนี่ยไม่ได้เตรียมนะฮะ
ไม่มีนะครับไม่มีพื้นที่สำหรับสำหรับรองรับให้เราอะ
บอกว่าจะไม่ลอยแพร่แม่ค้ามีที่รองรับสำหรับทุกคนค่ะซึ่งเขาไม่พอใจกัน
กับกับคำพูดตรงนี้ฮะ เหมือนหมายหมายความว่าไง
ก็คือไม่ไม่ทำตามคำพูดเหรอหรือยังไง ใช่ครับ
หมายถึงกลุ่มผู้ค้าบอกว่าอันนี้คือลอยแพรชัด
พอถึงเดสไลน์วันที่สามตุลาก็คือยกเลิกเลย
และที่ที่รองรับอยู่ไหนยังไม่ได้คุยกันเลย
จริงแล้วเนี่ยควรจะมีตัวแทนของกรทมตัวแทนพ่อค้าแม่ค้า
พูดคุยหาลือกันตลอดเวลาระยะเวลาสองเดือนหรือสามเดือน
หรืออะไรก็แล้วแต่กว่าจะได้ที่ตรงนั้นที่ที่สำหรับรองรับเราได้นะฮะ
คุณคุณ พีรศักดิ์ เข้าใจค่ะ ควร จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เข้าใจเลยนะว่าตอนนี้เจออะไรกันอยู่นะแต่ที่ฉันลองถามแบบนี้นะ
ลองถามแบบแรงแรงกับคุณพีรศักดิ์เลยนะคะว่า ถามตรงเถอะ
คือคุณอยู่ในที่ที่มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยมันยังต้องหาคนรับผิดชอบ
หาที่ทำมาหากินให้คุณอีกเหรออะถ้าคนถามอย่างนี้ล่ะ
อ่าจริงมันก็ธรรมดาครับคนก็ถามอย่างนี้ผมก็
ก็เจอเจอแต่คำถามแบบนี้ในเฟซบุ๊กในอะไรก็เป็นปัญหาของสังคมครับ เพราะว่า
คือเราปล่อยให้มันเป็นวัฒนธรรมมาเราเราไม่ควรจะมีตั้งแต่ทีแรก
แล้วปล่อยพอปล่อยให้มันมีขึ้นมามันก็มีมีภาระผูกพันหรือมี
คือทุกคนมันก็ก็มีที่ทำกินแค่ตรงนี้นะฮะถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
ถามว่าถามว่าที่ที่สังคมต้องการพื้นที่คืนโอเคผมเห็นด้วย
ผมก็ไม่ได้ดื้อแต่แต่ทีนี้ระยะเวลาสิบปีอย่างเงี้ย
ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้คิดจะทำ แล้ววันนี้เขาขอความร่วมมืออะ
ไม่ได้เหรอความร่วมมือก็ให้ความร่วมมือก็ก็เอาพื้นที่มา
นี้จะราบรื่นไหมนะคะแต่คำตอบเนี่ยคาดว่าเร็วสุดน่าจะเกิดขึ้น
พรุ่งนี้เพราะว่าไปเจอกันที่เขตปฐุมวันนะใช่ไหมคะ ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราตามข่าวกันต่อแล้วถ้าประเด็นคืบหน้า
หรือผู้ค้าสยามอยากจะใช้พื้นที่นัดกลับมาได้นะ
ขอบคุณคุณพีระ เข้าใจค่ะ ค่ะ คือปัญหาปากท้องนะฮะ เขาเขาดิ้นรนกันก็ประมาณนี้ฮะ

อันนี้ป้าอ้วนนี่เหมือนแบบเหมือนจบแล้วนะ

คือที่สยามกับที่ประตูน้ำเนี่ย
โดยสถานะของผู้ค้าไม่เหมือนกันถูกไหม

ก็คือที่ประตูน้ำจะมีใบผู้ค้านะคะ ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าเป็นทางเขตออกให้
แล้วมีแล้วมีห้าหน่วยงานออกร่วมกัน
ใบอนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ

แต่ว่ามันจะมีเลขบัตรประชาชนอยู่

ซึ่งสยามไม่ได้มีเหมือนกันใช่ไหม

ในเฟซบุ๊กหรือโซเชียลอะได้โจมตีผู้ค้าหาบเร่แผงลอยว่า
เป็นพวกเถื่อนไม่จ่ายภาษีเอาเปรียบสังคม
ดิฉันอยากเรียนชี้แจงตรงนี้ว่าเราไม่ใช่คนเถื่อนนะคะเราเป็นคนไทย
เราแค่ต้องการที่ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเราแค่นั้นเองค่ะ
แล้วก็เราจ่ายภาษีนะคะ จ่ายที่สำนักงานสรรพากรเขตราชเทวีค่ะ
เราจ่ายสองครั้งต่อหนึ่งปีค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งครั้ง อ่าเราอยากจะเรียนชี้แจงตรงนี้นะคะ อืม อ่า
แล้วดิฉันอยากจะถามกลับไปว่า คน นโยบายมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้น อืม
ไม่สามารถยืดหยุ่นได้เลยเหรอ อ่า เขาบอกว่าเขาปกครองเขาทำตามนโยบาย อืม
แต่ดิฉันคิดว่านโยบายเป็นคนเป็นผู้สร้างขึ้นและคนเป็นผู้ปฏิบัติ

เพราะฉะนั้นถ้าเรียนเหลือไว้นาทีเดียวค่ะเอาประตูน้ำก่อน
ประตูน้ำเนี่ยขอให้มาคุยเหมือนสยามเลยใช่ไหม ใช่
คุยกันก่อนแล้วช่วยจัดการพื้นที่ให้แล้วยินดีย้ายอย่างนี้ป่ะคะ
ถ้าถึงที่สุดมันไม่ได้จริงมันก็ต้องอย่างนั้น
เอาเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวความหมายผิดต้องไปคุยกับ เพื่อนอีกนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ประมาณนี้ป้าอ้วนอันนี้ หาได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะแต่ว่าขอถึงสิ้นกุมภาไปแน่

ไม่มีปัญหา ไปแน่นอน เพราะเราเป็นจุดทบทวน อ่า

มันต่างกัน เข้าใจไหมของป้าอ้วนนี่เป็นจุดทบทวน ไม่ได้จุดผ่อนผัน อ่า
จุดผ่อนผันมีอยู่แค่ตรงที่เขาเขาเรียกว่าสังกะสีมีอยู่ไม่ถึงสิบคน
เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นคืออันนี้ที่อ่อนหน่อยเนี่ยเพราะเข้าใจสถานะต่าง

ส่วนอันนี้เอกสารก็บอกว่าสถานะต่างกัน

เท่านี้ก่อน ขอให้ลาบลื่นทุกคนตามข่าวอยู่โดยเฉพาะคนกรุงเทพนะ

วันนี้เราไม่ได้สายทางกรทมนะคะแต่ว่าถ้ามีคืบหน้าต้องคุยอีกค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป